วันนี้มีการเข้าไปตรวจค้นบ้านพักของ
หนึ่งในเครือข่ายของนายไซชนะคนนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจปรับรามยาเสพติดก็เข้าตรวจค้นบ้านพักอยู่ค่ะ

ผู้สื่อข่าวเราเกาะติดด้วยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดจากคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากจังหวัดปฐุมธานีเลยค่ะ

ปฏิบัติการตรวจค้นของตำรวจปราบปรามยาเสพติดในวันนี้นะคะ
จะเข้าพร้อมกันรวมทั้งสิ้น สิบสี่ จุด
ในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็ตำรวจภูธรภาคห้านะคะ
ซึ่งบ้านพักหลังนี้จากข้อมูลบอกว่าเป็นบ้านของภรรยาของนายรัชศักดิ์ชำนาญกุล
ซึ่งเป็นผู้ต้องหารายสำคัญที่ถูกจับกลุ่มเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูปฏิบัติการตรวจค้นในครั้งนี้นะคะ
โดยบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเลขที่ หกสิบเก้าทับสามเจ็ดแปด หมู่ที่ สาม
บ้านฟ้ารังสิตตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
ซึ่งจากข้อมูลนั้นเป็นบ้านพักของนายรัชศักดิ์ชำนาญกูล

ส่วนนายรัชศักดิ์นั้นถูกจับตัวได้ที่สนามบินจังหวัดอุดรธานี
พร้อมกับนายไซสนะแก้วพิมพาที่ถูกพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำกำลังเข้าชาร์จตัว
ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อวานนี้
เบื้องต้นนะคะในส่วนของนายไซสนะนั้น
ได้มีการยึดทรัพย์เป็นเงินสดทั้งเงินสกุลไทยแล้วก็เงินต่างประเทศ
รวมไปถึงทองรูปพรรณรถยนต์อีกสิบคันนะคะ
ที่รวมไปถึงรถที่ใช้ในการเกษตรบ้านแล้วก็ที่ดินสมุดบัญชีธนาคาร
กว่า หนึ่งร้อย รายการ รวมมูลค่าประมาณ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
การจับกุมดังกล่าวนั้นก็สืบเนื่องมาจากในห่วงหลายปีที่ผ่านมา
เครือข่ายของนายไซสนะแก้วพิมพาได้ร่วมกันลำเลียงยาเสพติด
ส่งไปจำหน่ายให้กับประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียนอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาตำรวจปราบปรามยาเสพติดของไทย
สามารถจับกลุ่มเครือข่ายนี้ได้ถึงสี่คดีจำนวนยาบ้าประมาณห้าล้านเม็ดนะคะ
ซึ่งในส่วนนี้ได้มีการสืบสวนขยายผลจนสามารถเสนอศาลเพื่อออกหมายจับบุคคลต่างๆ
ในเครือข่ายได้จำนวน เก้า คนค่ะ
ขณะที่วันนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ
รวมทั้งปปสแล้วก็ปปสค่ะในการเปิดปฏิบัติการชัยยะสยบไพรี หก
ในการเข้าตรวจค้นเป้าหมายหลายจุดซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดของนายไซสนะ สามสิบหก จุดด้วยกัน
ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งถึงห้าแล้วก็ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
สำหรับนายรัชศักดิ์ชำนาญกูลนั้นก็ถือว่าเป็นมือขวาคนสำคัญของนายชุมพรพระนมไพรนะคะ
ซึ่งถูกจับตัวได้พร้อมกับนายไซสนะที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวานที่ผ่านมา
ส่วนปฏิบัติการตรวจค้นขยายผลยึดทรัพย์ยาเสพติดในครั้งนี้
ก็จะนำไปแถลงข่าวที่สำนักงานปปสในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ตำรวจบอกว่าการขยายผลเพื่อยึดทรัพย์เครือข่าย
ก็เพื่อป้องปรามไม่ให้เกิดเครือข่ายของยาเสพติดรายใหม่ขึ้นมานั่นเองค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ